เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีสุราพาตายในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เมื่อมีหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนั่งกงเหล้ากับเพื่อนรุ่นพี่ พอเหล้าเข้าปากแล้วเกิดห้าว
ท้าตีท้าต่อยชกต่อยกันไปมากับเพื่อนรุ่นพี่สุดท้ายสู้แรงเพื่อนรุ่นพี่ไม่ไหว
พลานไปหาเรื่องเพื่อนตัวเอง บุกใช้กรรไกรแทงเพื่อนจนตายคาที่
เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือนาทียื้อชีวิตณรงค์ชัยคล้ายสุวรรณวัย ยี่สิบเก้า ถูกคนร้ายใช้กรรไกรแทงสี่แผลเลือดท่วมร่าง
มีแฟนสาวยืนร่ำไห้อยู่ใกล้กันสุดท้ายยื้อชีวิตไว้ไม่ไหวไปสิ้นใจที่โรงพยาบาล
สยองกลางดึกวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ตำรวจรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเคหะพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
แต่ยังไม่ทันขยายความพลเมืองดีก็ช่วยกันจับนายอนุวัฒน์หมั่นดีวัยยี่สิบเจ็ดคนก่อเหตุเอาไว้ได้
ตามร่างกายได้รับบาดเจ็บเช่นกันโดนตีหัวแตกจึงนำตัวไปสอบปากคำ
ทีมสืบไล่ดูเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดเห็นอนุวัฒน์เดินอยู่หน้าเคหะ
แล้วไปมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับรุ่นพี่อีกแล้วโดนขวดตีหัวก่อนที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกัน
กล้องอีกมุมจะเห็นเหตุการณ์ก่อนหน้าคนตายขี่มอเตอร์ไซค์มาที่เคหะพร้อมแฟนสาว
จากนั้นห้าทุ่มครึ่งจะเห็นผู้ก่อเหตุวิ่งถือกันไกลตามมาบุกขึ้นไปบนตึก
จ้วงแทงเหยื่อจนตายคามือ
กัลยาจันอำภัยแฟนคนตายให้การ
ก่อนเกิดเหตุเธอและแฟนนั่งดื่มกินกับเพื่อนอยู่
จู่อนุวัฒน์ไปมีเรื่องชกต่อยกับรุ่นพี่อีกคน
ก่อนแยกย้ายกันไปจากนั้นไม่นานอนุวัฒน์ก็บุกเข้ามาถึงห้อง
ตรงเข้ามาใช้กันไก่แทงแฟนจนล้มขม่ำ

แล้วได้ยินเสียงคนมาเคาะ
แล้วก็เรียกชื่อเขาเจ้าเจ้า
ทีนี้นี่ก็เลยเงียบจุ๊แล้วก็เงียบ

ถึงที่สุดเพราะว่าทำแบบ
พยายามฆ่าเลยค่ะโอ้ทั้งกันไกลมา
แล้วแถมจะยังจะแทงครั้งที่สองอีก

บอกช่วงค่ำอนุวัฒน์เมาหนักมาก
ชกต่อยกับตนจนต้องเอาขวดตีหัวให้หลาบจำ
คิดว่าเรื่องจะจบแล้วแต่พอตกดึก
นายอนุวัฒน์กลับย้อนมาอีกแต่เปลี่ยนเป้าหมาย
บุกขึ้นไปบนตึกแทงนายณรงค์ชัยจนตายคาที่
มันไม่พอใจผมว่าผมไล่มันกลับ

มันต่อยเหรอเออมันต่อยครับ

แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาทำ
ไอ้คนที่บาดเจ็บล่าสุดนี่ไง
เหตุการณ์ครั้งนี้พ่อแม่คนตายฝากไปถึงคนร้ายมือกันไก่
ว่าทำไมทำกับลูกชายได้ทั้งที่เป็นเพื่อนที่ทำงาน
ที่ผ่านมาลูกคอยช่วยเหลือดูแลเรื่องเงินทองให้

ตำรวจแจ้งข้อหาอนุวัฒน์มือกันไก่พิฆาต

เจ้าตัวอ้างมีปัญหาโกรธเครื่องกันในที่ทำงาน
วันเกิดเหตุเมามีเรื่องกับคนในวงเล่า
แล้วพาพลานไปฆ่านรงชัยเพื่อสางแค้นเก่า
พอเล่าเข้าปากแล้วห้าว
สุดท้ายก็ต้องเข้าคุก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน